เรื่องของแม่เลี้ยงใจร้ายเราก็ตามความคืบหน้าให้ต่อนะคะ
เล่าย้อนไปหน่อยเหตุการณ์ก็คือเด็กผู้ชายอายุสิบสี่ปี
บอกว่าถูกแม่เลี้ยงทำร้ายมานานเจ็ดปีแล้ว
คืออยู่บ้านกับพ่อแท้แล้วก็แม่เลี้ยงที่ปฐุมธานี
แม่เลี้ยงใช้เตารีดร้อนนะหน้าไปที่ตัว
ครีมหนีบปากจนปากแหว่งหนีบปากหนีบนิ้ว
บีบคอเอาของแข็งตีทุบหัวบ้างอะไรบ้าง
น้องเขาบอกว่าไม่ไหวแล้วทนแบบนี้มาเจ็ดปี
เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาก็เลยเอาจังหวะที่แบบ
พ่อแท้ไม่อยู่แม่เลี้ยงไม่อยู่ปั่นจักรยานออกมาจากปฐุมธานี
จะไปอยู่กับแม่แท้ที่จังหวัดระยอง
จำได้ว่าแม่เคยบอกว่าถ้าเกิดจะไประยอง
มีท่ารถที่อนุสวรีชัยสมรภูมิไปขึ้นรถตรงนั้นได้
น้องก็ปั่นจักรยานมาเลยสามชั่วโมงกว่าจากปทุมอะมาถึงอนุสาวรีย์ค่ะ
แล้วก็ติดต่อแม่ แม่ก็มารับกลับไป
แม่บอกพอถอดเสื้อดูลูกเนี่ยแล้วเห็นแผลแบบนี้
หัวจะหลดเท้าแม่บอกรับไม่ได้จริงเป็นแผลเต็มตัวไปหมดเลยอะค่ะ
แม่บอกว่าต้องแจ้งความดำเนินคดี
ต้องเอาผิดกับพ่อแท้และแม่เลี้ยงใจร้ายคนนี้นะคะ
เพราะจริงแล้วเขามีกันสองพี่น้องผู้ชายคนนึงผู้หญิงคนนึง
น้องผู้หญิงหนีมาแล้วครั้งนึงหนีกลับมาแล้วเมื่อสามปีก่อนนะคะ
เดี๋ยวฟังเสียงแม่แท้ของน้องผู้ชายคนนี้นะคะ
ลูกบอกว่าปวดแขนโดนตีมา ก็ให้เขาถอดเสื้อ หมดเลยค่ะที่แขนเขาแล้ว

เลือดเลือดก็ไหลที่ที่แผล
ใจหนูจะขาด

ก็เดี๋ยวทางมูลนิธิเขามารับค่ะ
นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะคะ
และอย่างที่บอกว่าแม่แท้บอกว่า
จะต้องเอาเรื่องดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
เมื่อสิบห้าตุลาคมที่ผ่านมาตำรวจจับกลุ่มพ่อแท้
และแม่เลี้ยงที่ก่อเหตุจับได้แล้ว
ที่บ้านพักแถวสายใหม่กรุงเทพนะคะ
แล้วก็ไปสอบปากคำที่สพคลองหลวง

พ่อของเด็กบอกว่าตัวเองทำคนเดียว
เป็นคนทำร้ายลูกจริงแต่อ้างว่าเป็นการสั่งสอน
บอกว่าเป็นการสั่งสอนเท่านั้นบอกว่าแม่เลี้ยงไม่ได้ทำ
ตัวแม่เลี้ยงเองก็ปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหานะคะ

แต่เราให้คุณผู้ชมดูภาพไปแล้วก่อนหน้านี้

เหมือนกับวิ่งเข้ามาตบกล้องนักข่าวด้วย

โชคดีนะที่กล้องไม่ร่วงไม่ตกเสียหาย
เดี๋ยวดูจังหวะภาพตรงนั้นนิดนึงนี่ค่ะ

คุณผู้ชมที่ได้ดู รายการ เราแล้วก็ได้เห็นภาพนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย

พฤติกรรมแบบนี้มันสะท้อนให้เห็นถึงนิสัย
ว่าขนาดนักข่าวคุณยังแบบ

ก็อาจจะโมโหสื่อหรือยังไงที่สื่อนำเสนอ

เหตุการณ์ต่างที่คุณกระทำเอาไว้นะ

นักข่าวของเราก็ได้ไปคุยกับคุณครู
โรงเรียนเทศบาลท่าโขลงหนึ่งคุณครูสรวุฒิจิ้วกลางนะคะ
คุณครูก็เล่าให้ฟังว่าน้องผู้ชายอายุสิบสี่คนนี้ค่ะ

พอเข้าไปเรียนเนี่ยคุณครูบอกว่าเห็นแผลตลอดเลยค่ะ
มีแผลที่หัวที่หูคือเห็นชัดมาก

ว่าทำไมถึงเป็นแผลไปโดนอะไรมา
เด็กก็ไม่กล้าบอกบอกแค่ว่ารถล้ม
ไปกระแทกพื้นจนบาดเจ็บ

ทางโรงเรียนมีโครงการไปเยี่ยมบ้านของเด็กนักเรียนทุกคนนะคะ

อ้างกับครูว่าไม่สะดวกตลอดเลย

ครูบอกว่าเห็นแล้วก็สงสารลูกศิษย์มาก

แต่เด็กก็ไม่เคยพูดเด็กไม่กล้าพูด

บอกเพื่อนเลยแม้แต่คนเดียวไม่บอกครูด้วยค่ะ
อืม
แล้วเราได้ถามถึงบาดแผลไหมครับว่า

เพราะเห็นมาบางทีก็มีที่หูกับที่ที่หัวน่ะ

แต่เขาน้องเขาจะบอกว่ารถจักรยาน

แล้วก็ล้มไปแล้วอาจจะลุกขึ้นมา
โดนหัวกระแทกบันไดบ้าง

จักรยานใช้จักรยานแล้วล้มตลอด อ่า
ครูประจำชั้นก็ได้มีการติดต่อไปทางผู้ปกครอง

ก็ยังเขาก็ยังไม่สะดวกที่จะให้ไปเยี่ยม

ตอนนั้นเนาะ ใกล้ชิดกันกว่า เหมือนครับ อ๋อ

ไม่ให้ไป กลับบ้าน

ตัวพ่อแท้กับแม่เลี้ยงเนี่ย

คลองหลวงเนี่ยพ่อเนี่ยยิ้มเลยนะหน้าตายิ้มเหมือน เหมือนยิ้มแบบ ไม่รู้สึกอะไรอะ ส่วนแม่เลี้ยง อืม
ตำรวจบอกว่าแจ้งข้อกล่าวหา๓ข้อหานะคะทั้งสองคนนี้เลยนะคะหนึ่งคือทำร้ายร่างกายผู้อื่น๒กักขังหน่วงเหนียวและสามข้อหาตามพรบความรุนแรงในครอบครัวแต่ทั้งสองคนทั้งพ่อแท้ทั้งแม่เลี้ยงเนี่ยปฏิเสธครับพ่อบอกแค่ว่าที่ทำร้ายเป็นการสั่งสอนลูกเท่านั้นอ้างคำว่าสั่งสอนตลอดเลยตั้งแต่ถูก
วันแรกจนวันนี้ค่ะ ตำรวจก็บอกว่ากรณีที่มีคำถามว่าพ่อของเด็กเนี่ยเป็นทหารจริงหรือเปล่าตำรวจบอกตรวจสอบให้แล้วเป็นทหารจริงๆนะคะ เป็นทหารจริงๆพนักงานสอบสวนทำหนังสือไปยังหน่วยงานต้นสังกัดแล้วนะคะก็ต้องมีการตรวจสอบเรื่องวินัยด้วยอา โอ้โฮ ก็ต้องมีการลงโทษด้วยนะคะ ล่าสุดช่วงบ่ายศาลจังหวัดธัญบุรีพิจารณาอนุญาตประกันตัวทั้งสองคนนี้ค่ะ หลักทรัพย์การประกัน
ตัวก็คือคนละหนึ่งแสนบาท ส่วนเด็กชายอายุ สิบสี่ ปีที่ถูกทำร้ายตอนนี้เจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดระยองเขาดูแลอยู่นะคะ
อืม อ่า